สำหรับกรณีน้องพาคินค่ะ
นั่งเล่นกับหมาอยู่หน้าบ้านแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ทีนี้ตรงหน้าบ้านเนี่ยมีคลองอยู่
ก็เข้าใจว่าอาจจะพลัดตกคลองจมน้ำหรือเปล่า
วันที่ผ่านมานะคะก็มีการระดมกำลังในการค้นหาทางน้ำ
ก็คืองมดูในคลองนี่แหละเผื่อว่าจะเจอ
ก็ปรากฏว่าไม่เจอสักทีค่ะก็เลยเริ่มเปลี่ยนมาค้นหาทางบกมากขึ้น
และมีการเรียกตัวทั้งพ่อแม่และพี่ชายมาสอบปากคำอย่างละเอียดด้วย
เมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจเอกอัชวินบุญธรรมเจริญผู้กำกับการสพท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพท่ายางชุดสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชยธรรมสถานกว่า ห้าสิบ นาย
กระจายกำลังกันช่วยค้นหาน้องพาคินคิดตลอดวัยหนึ่งขวบหกเดือนที่หายตัวไป
อย่างที่บอกว่าเน้นทางน้ำในคลองชลประธานหน้าบ้านมาหลายวันแล้วก็ยังไม่เจอ
รวมถึงตอนนี้เริ่มหันมาเน้นค้นหาภาคพื้นดินมากขึ้นนี่คือหน้าตาน้องพาคินนะคะ
มีการขอสนับสนุนสุนัขดมกลิ่นจากศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร
ก็เอาสุนัขมาแล้วก็ให้ดมเสื้อผ้าของน้องพาคินนะคะแล้วก็ค้นหาในบริเวณสวนด้วย
จากนี้เจ้าหน้าที่เชิญตัวแม่ของน้องพาคินไปสอบปากคำเพิ่มเติม
จะได้เป็นข้อมูลในการติดตามตัวด้วยนะคะเพราะว่ามีการแจ้งความคนหายและเจ้าหน้าที่ก็รับเป็นคดีไว้แล้ว
พันเอกสนองธัญญานนท์หัวหน้าการข่าวกอรมนจังหวัดเพชรชบุรีบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารพลเรือนอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชยธรรมสถาน
ช่วยกันหาน้องทุกวิถีทางแล้ว ทางน้ำเนี่ยคลองชลประทานสายสามหน้าบ้านเนี่ย
งมแล้วงมอีกมีการใช้เฮลิคอปเตอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บินวนค้นหาทางอากาศสนับสนุนด้วยแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่เจอน้องพาคินค่ะ
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าปรับแผนดีกว่า ลองปรับแผนด้วยการใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนเชิงลึกสิ
ค้นหาข้อเท็จจริงที่ทำให้น้องพาคินนั้นหายตัวไป
มีการเชิญนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาจากพัฒนาสังคมจังหวัดเพชรบุรีมาสนับสนุนด้วย
เพราะว่าต้องพูดคุยกับพี่ชายของน้องพาคินพ่อแล้วก็แม่
รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะคะ
เพราะว่าแจ้งความคนหายไว้ก็จะเป็นคดีคนหายด้วย
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ทีนี้มีประเด็นจากการสอบถามพี่ชายน้องพาคินวัยเจ็ดขวบ บอกว่าเห็นรถมารับน้องไป สั้นๆแค่นี้ แต่มีความหมายนะ เพราะถ้าเกิดว่ามีรถมารับไปจริงๆ อืม ครับ
ตัวเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนข่าวลือที่ว่าแม่ขายลูก
เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ
แต่ก็มีการสอบสวนทั้งพ่อและแม่เชิงลึกแล้วเหมือนกัน
แยกกันสอบด้วยก็ยังไม่มีรายงานผลการสอบสวนออกมาแต่อย่างใดค่ะ

ยังคงมีความหวังว่าน้องจะปลอดภัย ค่ะ